อยากจะแจ้งคุณผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ของเจ้าโทนนะคะ
เจ้าโทนเนี่ยเป็นแมวเซเลปจำได้ไหมที่อ่างทองค่ะ
ให้เลขให้โชคลาภของชาวบ้าน
หลังจากนี้คงไม่ได้เห็นข่าวมันอีกแล้วนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
สักประมาณเก้านาฬิกาสิบห้านาที

ใช่ค่ะถึงบอกไงเป็นไตวายคาดว่าลุงเปี๊ยกเนี่ยก็คือลุงเปี๊ยกเนี่ย

คนที่มาที่วัดเนี่ยมักจะให้ปลาทูเจ้าโทนเนี่ยกิน
พอกินปลาทูมันเค็มไง กินแต่ปลาทูมันไม่ได้กินข้าวไง
ปรากฏว่าพอกินปลาทูเยอะเค็มไปทำงานหนัก
ก็เลยกลายเป็นไตวายแล้วมันตายในที่สุดแบบนี้ค่ะ
สงสารมากเลยนะคะนี่ชาวบ้านชาวช่องรักมากเลยนะคะ

สมัยก่อนนู้นหลายเดือนมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
คือที่วัดแห่งนี้วัดใหม่โคกมรุมที่อ่างทองที่อ่างทองตรงนี้ค่ะ
เขาเอาต้นตะเคียนเห็นไหมคะแม่ย่าสีทองมาจากสุพรรณบุรี
แล้วปรากฏว่าเจ้าโทนเนี่ยมันติดอยู่ในโพรงมากับต้นตะเคียนต้นนี้
มันไปอยู่ในนั้นแหละมันก็อยู่ในนี้แหละมันมาด้วย
มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นประชากรของชาวจังหวัดอ่างทองไปโดยปริยายเลยนะคะ
แล้วชาวบ้านชาวช่องที่วัดใหม่โคกมรุมเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูมันมาก
วิธีการให้เลขแนวทางของมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอาเจ้าโทนเนี่ยจับไปวางไว้บนแผงลอตเตอรี่
แล้วมันก็จะเอาเท้าเขีย อ่านะคะวิธีการคือเอาเจ้าโทนไปวางไว้บนรถยนต์ ใบนั้นใช่
รถจักรยานยนต์นี่นี่วิธีการแบบนี้ค่ะวิธีการแบบนี้นี่ เดินเฉียดก็ยังดี
เฉียดก็ยังดีค่ะแล้วชาวบ้านเนี่ยได้โชคลาภจากเจ้าโทนเนี่ยมาหลายคนแล้วนะคะ
มาหลายคนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะกรรมการวัดก็มีการนำร่างของเจ้าโทนเนี่ยห่อถุงดำ
แล้วก็นำไปแช่แข็งส่งให้ร้านช่วยสตาร์ฟร่างของเจ้าโทนเพื่อจะนำมาตั้งไว้ที่วัดใหม่โคกมรุมอำเภอวิเศษชายชาญของอ่างทองนะคะ
อยากให้แฟนคลับของเจ้าโทนเนี่ยก็ระลึกถึงมันตลอดไปสตาร์ฟไว้ค่ะ
แล้วก็เอาตัวสตาฟของมันมาวางไว้ที่วัดตรงนี้แหละวัดใหม่โคกมรุม
แฟนคลับเจ้าโทนเยอะมากเป็นแมวเซเลปคนติดตามเจ้าโทนเยอะมาก
แล้วคนก็จะไปขอโชคจากหุ่นสตาร์ฟมันต่อ
ใช่ค่ะ ไป สู่ภพภูมิที่ดีนะลูกนะ ค่ะ อืม นะฮะครับ